ยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวพาไปดูอาหารพื้นเมืองอีกหนึ่งอย่าง
เป็นอาหารที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปภูเก็ตแล้วไม่ได้กิน
ถือว่าไปไม่ถึงภูเก็ตนั่นก็คือโลบะ

ไม่ใช่โรตีมันคือโลบะค่ะคุณผู้ชม
เป็นสูตรโบราณด้วยร้านนี้เป็นเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดภูเก็ตนะ

ภูเก็ตนะ ใช่แล้ว อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอยู่ที่ไหนอร่อยเด็ดขนาดไหน

ตลอดกินวันนี้พามาล่องใต้ยังเมืองแห่งไข่มุกอันดามันที่จังหวัดภูเก็ต
นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอันโดดเด่นแล้ว
เรื่องอาหารการกินก็ไม่แพ้ที่ไหน
วันนี้ใบตองจะพามาสัมผัสรสชาติของอาหารท้องถิ่น
ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างโลบะที่ร้านโลบะแม่ย่านางแห่งนี้ค่ะ
จากร้านที่ไม่มีชื่อกลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าร้านโลบะแม่ย่านาง
เพราะตั้งอยู่ตรงข้ามสารเจ้าแม่ย่านาง
เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปี
ปัจจุบันเป็นรุ่นที่สองที่สืบทอดสูตรโลบะเก่าแก่มาจากคุณแม่ค่ะ
โลบะจะใช้ส่วนต่างของหมูเช่นหัวหมูและเครื่องในหมู
ต้มกับเครื่องพะโล้จนพอสุกแล้วนำมาทอดให้กรอบนอกนุ่มใน
สำหรับโลบะร้านแม่ย่านางในหนึ่งชามนั้นจะประกอบไปด้วยส่วนไหนของหมูบ้าง

ก็จะมีเต้าหู้ เต้าหู้นี่จะเป็นเต้าหู้ใส่ไส้ที่เราให้
อันนี้ทีเด็ดของร้านเราก็คือว่าป่อเปี๊ยะทอดเนี่ยมันจะเป็นไส้มันแก้ว
ซึ่งถ้าส่วนมากที่เขาซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วมันจะเป็นไส้วุ้นเส้น
แต่ที่นี่ของที่ร้านจะทำเอง
อันนี้จะเป็นแฮจีก็จะเป็นแป้งทอดจะใส่กุ้งใส่มันแก้วถั่วงอก
แล้วก็ต่อมาเป็นเกี้ยนทอด เกี้ยนทอดนี่ก็จะเป็นของที่ขายดีอะ
หัวหมูนี่ก็จะเป็นเนื้อหัวหมูเนื้อแดงติดมัน
แล้วก็มีใบหู มีหัวใจ ปอด ลิ้น ไส้
สำหรับจานนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็จะเป็นไซส์ขนาดนี้ก็จะมีครบทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบทานเครื่องในยังมีป่อเปี๊ยะทอดเต้าหู้ทอดแฮจี้และเกี้ยน
ที่เป็นไฮไลท์ของร้านให้ได้ลิ้มลองกันอีกด้วย
ซึ่งเกี้ยนก็คือเนื้อหมูสับห่อด้วยฟองเต้าหู้ทอดนั่นเอง
เมนูนี้ขายดีทั้งนักท่องเที่ยวและคนในพื้นถิ่นเลยล่ะค่ะ
โลบะร้านแม่ย่านางถือว่าตอบโจทย์คนชอบทานโลบะสูตรดั้งเดิมได้เป็นอย่างดี
ด้วยรสชาติความลงตัวระหว่างเครื่องในทอดที่ไม่อมน้ำมัน
กลิ่นเครื่องพะโลที่ไม่ฉุนเกินไป
กรอบนอกนุ่มในกำลังดี
ทานคู่กับแตงกวาสดและน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ได้ทั้งรสเปรี้ยว หวานปนเผ็ดนิดนี้
ลืมเรื่องความเลี่ยนความขาวไปได้เลย

อร่อยตรงที่ว่าน้ำจิ้มเขาเป็นรสพิเศษของเขา
มันไม่หวานไม่เปรี้ยวแล้วมันกลมกล่อมดีที่สุด
แล้วก็ไส้ไส้เล็กเนี่ยผมชอบมาก
บางทีก็ซื้อกลับบ้านไปให้ครอบครัวแล้วแต่โอกาส

สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือหมี่หุ้นกระดูกหมูชามนี้
หน้าตาอาจจะดูเหมือนเส้นหมี่ผัดธรรมดาธรรมดา
แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่การทาน
พร้อมกับซุปยาจีนกระดูกหมูรสชาติดี
บอกเลยว่ากลมกล่อมสุดไปเลยจ้า
สำหรับร้านนี้นะคะโลบะถ้าอยากจะได้ครบทุกอย่างเลย
แล้วก็มาสัมผัสรสชาติแบบดั้งเดิมหน่อยนะของภูเก็ตนะคะ
อยู่ที่ถนนกระบี่ค่ะ
เยื้องๆกับศาลเจ้าแม่ย่านาง
เปิดก็จะเปิดทุกวันนะคะหยุดวันพระวันเดียว
แล้วก็เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงประมาณบ่ายสามโมงค่ะ
บอกเลยว่าความดั้งเดิมของโลบะร้านแม่ย่านาง
เป็นรสชาติที่ไม่ควรพลาด
เมื่อมาเยือนเมืองแห่งไข่มุกอันดามันแห่งนี้ค่ะ